คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวนะฮะมาดูเรื่องของเพื่อนบ้านกันนะฮะ
ใช่ค่ะเพื่อนบ้านดีเป็นสีกับตัวแต่ถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนบ้านที่ทำเรื่องปวดหัว
เราจะต้องทำตัวยังไงคะ คุณผู้ชมเพื่อนบ้านคนนี้นี่เวลาเมามาทีนะครับ
อารวาสเอาไม้มาจะไล่ฟาดไล่ตีคว่างหินรับมีดใส่ด้วย
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ครับ
พงกว่าหมาบ่หมากูเสียสุนัข
ปีใดน้อ โอ้โหเนี่ยหินลับมีดอะคว้า
ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ต้องหวาดระแวงล่ะค่ะ
นี่เหตุการณ์สดร้อนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ
คลิปนี้เจ้าของบ้านถ่ายเอาไว้
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนที่เขาถอดเสื้อเนี่ยเขาเมาอะไรคุณผู้ชม
คือเขาบุกบ้านมานะแล้วจะมาตามหาหมา
ที่เขาบอกว่าหายเข้ามาในบ้านเพื่อนบ้านนี่แหละ
แล้วในที่สุดเนี่ยคือเขาก็ปีนเข้ามานะปีนเข้ามาหลังบ้าน
เจ้าของบ้านคุณยายที่ใส่เสื้อคอกระเช้าอยู่กับหลานสาว
ก็ต้องช่วยกันไล่ไล่ไล่แต่ปรากฏผู้ชายคนนี้ปรากฏสติหลุดค่ะ
เอาไม้จะมาไล่ฟาดยายแล้วก็หลานไปขวางไว้หลานก็เจ็บสิ
ซึ่ง ยัง ไม่ใช่แค่ นั้นไง นอกจากเขาเอาไม้จะมาไล่ฟาดแล้วคันกูเห็นอยู่วันมึงจอกหมามูนั่น
เมื่อกี้ก็เห็นไหมปลาหินรับมีดเข้ามาโอ้ยถ้าเกิดโดนหัวนี่หัวแตกเลยนะคะ
เพื่อนบ้านเขาก็พยายามบอกให้ผู้ชายคนนี้คือใจเย็นก่อน
โวยวายแบบนี้แล้วบางคนนะโดนเขาวิ่งเอามีดไล่ฟันซ้ำอะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่ชุมชนบ้านดงแดงที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานของที่ร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านเขาไม่ทน
เขาต้องแจ้งตำรวจไปบอกสายตรวจที่สพจตุรพักษ์พิมารค่ะ
ตำรวจก็มาตรวจสอบเอาโล่มาเอาไม้งามเอาเหล็กงาม
ปืนไฟฟ้ามาจะคุมตัวผู้ชายคนนี้
แต่ปรากฏว่าเขาหนีนี่ดูสิ
นี่เจ้าหน้าที่ถืออุปกรณ์มานี่กะที่จะปฏิบัติการแบบเต็มที่เลยนะคะ
ตำรวจก็ต้องกระจายกำลังไปตามแหละเอาหนีไปใช่ไหมอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนเดินหากันทีละหลังทีละหลังแบบนี้
แล้วคุณยายน่ะเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวลองฟังคุณยายหน่อยค่ะคุณยายเจออะไรบ้างกับ เพื่อนบ้านคนนี้ค่ะ ครับ
มันสิมานั่นยายแม่นบ่ จ้ามันสิมาฆ่ายายว่ายายฆ่าหมามัน เข้ามาแตะหลังบ้านนี่ล่ะแม่ก็บ่ได้ตั้งสติดอก อันนี้มันออกไปแล้วมันหลานเลยมาความยายไว้ มันก็เลย ยายถึกแท้ ยายบ่เจ็บดอกเลยเพราะว่าหลานกอดเอาไว้แล้ว โอ้ อ๋อ ย้านย้านหลานเลยถูกแทนบ่ครับ อ๋อ สิบ่ค่อยมีม้าบ่ได้เล่นม้านี่มันสิบ่อาละวาด
พอได้เหรียญมาสองมือสามมือมานี่แหละ เพราะว่ามีเงินเหรียญมามาเนี่ย
ประจำอยู่แล้วล่ะแต่มันสิสูบหน่อยสูบหลายต้นล่ะ โอ้ยดูสิคุณผู้ชมพอเจอแบบนี้จะไหวเหรอจะอยู่ด้วยกันได้เหรอเนี่ย ครับ

แล้วคุณป้าบอกว่าเนี่ยอยากให้ตำรวจจับตัวจับตัวผู้ชายคนนี้ไปหน่อย

เพราะตอนนี้ชาวบ้านเขาอยู่กันแบบหวาดภาวะ
ไม่รู้วันดีคืนดีจะเอามีดมาไล่ฟันไล่แทง
เอาไม้มาไล่ฟาดหรือเอาหินมาปลาใส่บ้านคนอื่นเขาอีกหรือเปล่านะคะครับ